สุดท้ายแล้วเรากินเนื้อน้อยอย่างนี้แต่ว่า เวลาเราให้ ลูกค้าเราต้องครับใช่ใช่ อืม ใช่ใช่ความสวยงาม

ต้องใส่น้ำเนี่ยบีบให้มันพอแตก แล้วก็ อ่าพอแตกลงไปแล้วก็เปิดออกมา อ่า
เนี่ยครับ แกะเนื้อของมัน
นิ่ง นิ่ง

เขาเรียกรู้อะไรใหญ่ ๆ ลูกอุ้ยคะ